เรื่องของโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดหนักตอนนี้และความต้องการในการที่จะเข้ารักษาในโรงพยาบาลเนี่ยมันก็มีประเด็นดราม่าตามมาหลายประเด็นหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของนักคอมชวนชื่นที่หลายๆคนที่ติดตามข่าวอาการป่วยของน้าเนี่ยก็ค่อนข้างกังวลนะคะค่ะ
โดยเฉพาะคนในแวดวงบันเทิงเพราะว่าคือก็ด้วยมีมีโรคประจำตัวอาวุโสแล้วด้วยแล้วก็อาการดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยดีจนมีการนำคลิปออกมาเป็นคลิปของลูกสาวแล้วก็ลูกเขยที่ออกมาเหมือนกับบอกถึงอาการของพ่อแล้วก็เป็นห่วงมากอยากจะขอความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
เอาไปเอามาเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าก็มีคนที่เขาคิดลบอะ ที่รู้สึกว่าอ้าวออกมาเป็นดาราแล้วมาใช้อภิสิทธิ์ตรงนี้เหรอมาเรียกร้องอย่างนี้ทำไมแล้วคนธรรมดาทั่วไปล่ะจะมี อภิสิทธิ์ในการที่จะได้ย้ายโรงพยาบาลอะไรแบบนี้บ้างไหมเนี่ยนะคะมันก็เลยเกิดกระแสดราม่าขึ้น ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราไปดูในสถานการณ์ของโลกโซเชียลเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าคือเดือดเลยเรื่องนี้
ถ้าให้ไล่เรื่องราวก็เรียงแบบนี้ละกัน หลังจากนครป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า และอาการทรุดเชื้อลงปอด
นครก็มีภาวะไตวายด้วยจนต้องฟอกไตใช้เครื่องช่วยหายใจด้วยค่ะ
ทีนี้ด้วยความเป็นห่วงคุณไอซ์ลูกสาวนาคอมเขาก็อัดคลิปอัปเดตอาการคุณพ่อแล้วก็ร้องไห้
บอกว่าขอเถอะหมอคนไหนเก่งทางด้านนี้มาช่วยบอกพ่อเธอด้วย
แล้วก็ตลกดังแจ๊ดชวนชื่นบอลเชิญยิ้มก็อัดคลิปอ้อนวอนว่าอยากให้ทีมแพทย์ที่เก่งๆมาช่วยรักษานาคอมหน่อยให้เหมือนกับเคสของผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาคร
ทีนี้พอมีประเด็นแบบนี้เกิดมาเนี่ยมันก็มีดราม่าของบางส่วนที่เขาไม่พอใจ
มีคนเห็นต่างมาโพสต์ข้อความบอกว่าแพทย์พยาบาลเขาช่วยกันอยู่แล้วจะมากดดันให้ช่วย
ขออภัยนะคะอันนี้เป็นโพสต์เขาเขียนอย่างนี้ไอ้ตลกแก่คนเดียวได้ยังไง
เขาก็มีคนอื่นให้ดูแลแค่นี้พวกเขาก็เหนื่อยอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นคำพูดที่มีการโพสต์นะคะ
เท่านั้นแหละค่ะก็เกิดปรากฏการณ์ทัวร์ลงชาวเน็ตคนนั้นทันที
ร้อนจนไปถึงคุณบอลเชิญยิ้มเองก็ทนไม่ไหวคุณบอลมีการแชร์โพสต์ดังกล่าวและเขียนข้อความตอบโต้แบบเดือดเลยนะคะ
บอกว่าใครรู้จัก ไอ้คนนี้บ้างนะคะเขาก็ใช้ข้อความค่อนข้างที่จะหยาบคายนิดหนึ่งว่า
ญาติช่วยสั่งสอนอบรมไอ้เด็กคนนี้ด้วยนะชั่วโมงนี้อย่าเล่นกับความรู้สึกแบบนี้
ไม่ได้กลัวแต่อยากจะกระทืบนะคะเขาใช้คำพูดแบบนี้อันนี้คุณบอลเชิญยิ้มตอบกลับ
บอกว่าเป็นการเหยียบย่ำหัวใจของพวกเขานะคะแน่จริงให้ติดต่อมา
หลังจากนั้นค่ะก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าชายคนนี้เนี่ยมากกว่า หกพัน คอมเมนต์
หลายคนก็ไม่พอใจด้วยที่มีการมาเรียกนครว่าไอ้ตลกแก่ ต่อมาคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยลบโพสต์นี้ไป
แล้วก็บอกว่าไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วปฏิเสธที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกนะคะ
ทีนี้พอโรงพยาบาลนี้ความสามารถแบบมันจำกัดเขาก็ต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอื่นที่สามารถที่จะรักษาได้ตามขั้นตอนนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการย้ายโรงพยาบาลคุณกัญชัยเขาก็บอกว่ามันต้องต่อคิวนะไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปถอดเครื่องช่วยหายใจคนอื่น
แล้วมาให้น้าค่อมไปเสียบแทนอย่างนี้มันก็ไม่ได้
ครอบครัวนาคอมก็เข้าใจดีค่ะไม่ได้มีอภิสิทธิ์ใดๆถ้าได้ย้ายก็ย้ายถ้ายังไม่ได้ย้ายก็ต้องอยู่ที่เดิมไปก่อน
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและภาพนคร
เขียนข้อความขอบคุณรัฐมนตรีช่วยที่ช่วยเป็นธุระให้ให้นครได้ย้ายไปโรงพยาบาลรามาเช้านี้
ซึ่งมันประจวบเหมาะกับในเพจลุงตู่ตูนที่โพสต์ว่านายกให้กำลังใจนาคอม
ล่าสุดย้ายไปรักษาตัวโรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์ซึ่งมีศักยภาพสูง
ทีนี้เหตุการณ์มันก็เลยมาคุกกลุ่นกันอีกนะคะ
คุณหนุ่มกัญชัยตกใจค่ะจากนั้นก็เลยมีการโทรศัพท์ไปสอบถามว่าจริงไหม
แต่ว่าคำตอบยังไม่ชัดเจนนะคะก็เกิดการถกเถียงประเด็นกันว่า
อภิษฎหรือเปล่ามีสิทธิพิเศษอะไรหรือเปล่า
จนต้องปิดกรุ๊ปนี้กันไปเลยค่ะ

คือเขาเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องประเด็นที่ดีเจวินิตโพสต์เลยนะคะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงทางเพจก็รับไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นชีวิตนาคอมหรือว่าชีวิตใครเนี่ยก็ชีวิตเหมือนกัน
ต้องเข้าถึงการรักษาได้อย่างเท่าเทียมนะคะ
ใต้โพสต์ก็มีคนมาคอมเมนต์ดุเด็ดเผ็ดร้อนความคิดเห็นต่างก็เกิดขึ้น
จนทำให้แฮชแท็กนครเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันไปค่ะ

นายแพทย์ภัยบูลเอกแสงสีผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิพาราม
เขาก็อัดคลิปชี้แจงเรื่องการย้ายผู้ป่วยโควิดวิกฤตฉุกเฉิน
จากกรณีของนาคอมเนี่ยค่ะที่ย้ายไปโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์

เบื้องต้นเป็นเพราะว่านักคอมเป็นผู้สูงอายุ

ช่วงแรกยังอาการไม่หนักมากก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเครือได้
ทีนี้ต่อมาปอดอักเสบเพิ่มขึ้นรวดเร็วและรุนแรงมากขึ้น
ก็เลยย้ายไปโรงพยาบาลวิพาราม
ซึ่งมีห้องไอซียูอยู่สิบสองเตียงค่ะตอนนั้นเนี่ยที่ได้มาเพราะว่ามันว่างพอดี
แต่อาการนครก็ซุดลงอีก
แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมายังมีภาวะไตวายเฉียบพลันต้องฟอกเลือดฉุกเฉิน
ซึ่งทางโรงพยาบาลกลัวว่าต้องมีการใช้เครื่องเอ็กโมหรือว่าเป็นเครื่องพยุงการทำงานของปอดและหัวใจเนี่ยค่ะ
ทางโรงพยาบาลไม่มีเลยต้องหาที่อื่นที่มันมีอุปกรณ์นี้นะคะ
ท้ายที่สุดก็เลยติดต่อไปที่โรงพยาบาลสิริราชแต่เตียงเต็ม
แต่โชคดีค่ะที่ได้โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์เป็นจังหวะที่มีคนไข้ออกพอดี
ก็เลยส่งผู้ป่วยปกติระหว่างโรงพยาบาลด้วยกันอันนี้เป็นไปตามขั้นตอนเลยนะคะ
อยากทำความเข้าใจว่านี่เป็นการเพิ่มศักยภาพในการรักษาให้มากขึ้นให้ทุกคนรอดปลอดภัย
ไม่ได้เกี่ยวข้องใดกับเรื่องเส้นสายอะไรเลยอันนี้เป็นเรื่องทางเทคนิคล้วนนะคะ
ฟังคำชี้แจงของทางแพทย์หน่อยค่ะ
เมื่อวาน ยังมีภาวะของไต ที่วายเฉียบพลันอีก
เราก็เลยต้องทำแบบฉุกเฉินเลยนะครับก็คือทำแบบฟอกเลือดพวกเครื่องมือต่าง
เราจะใช้ได้ไหมอาจจะต้องใช้หรือไม่ยังไม่ทราบนะครับ
แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องใดกับในเรื่องของเส้นสายเรื่องอะไรเลยนะครับ
ก็เป็นในเรื่องของทางคลินิกล้วนๆนะครับ
ซึ่งก็เล่าว่าตอนนี้ย้ายคุณพ่อไปอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจากกรีนรบดินแล้ว
อย่างที่ทีมแพทย์โรงพยาบาลวิพารามได้ชี้แจงไปค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการใช้สิทธิพิเศษเหนือใคร

และทางโรงพยาบาลเป็นคนติดต่อแจ้งข่าวเองค่ะ
ตอนนี้เธอไม่ได้เสพข่าวอื่นใดเลย
โฟกัสเรื่องการรักษาพ่อเพียงอย่างเดียว

มีเบื่ออาหารบ้างเพราะเครียดเรื่องพ่อนะคะ
พรุ่งนี้ค่ะก็จะครบกำหนดไปตรวจโควิด สิบเก้า รอบสามกันทั้งครอบครัว
กำลังใจของที่บ้านสำคัญที่สุดตอนนี้
อย่างไรก็ตามก็ขอบพระคุณทีมแพทย์ทุกคนที่ดูแลพ่อ

กำลังสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ในเวลานี้ด้วยนะคะ

เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคเพราะว่านครเองก็
อย่างที่คุณหมอบอกไปหนึ่งสูงอายุ
มีโรคส่วนตัวและภาวะไตวานเฉียบพลัน